ย่าดาวเก่าอีกย้า

ย่าดาวเก่าอีกย้า
ย่าดาวเก่าอีกย้า

เอ้ย อย่า

ย่าดาวเก่าอีกย้า

อยู่คุณผู้ชมเอ้ยมา

หัวเงีย เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว

นั่นได้แล้ว

นั้นน่ะ เกิบไผ

ฮะ
มาทางพี่ เปิ้ล

เอาดูสิ สุดยอด
และแขนลุก เอ๊ะ

ไลน์นะคะ

คุณยายว่าหลังจากที่เล่าข่าวอีหยังให้คุณผู้ชมฟังไปสองข่าว
คุณยายว่าคุณยายก็ไม่ได้สดชื่นขึ้นเท่าไหร่แล้วนะคะ
ลมมันเย็นดีนะคะ แล้วคุณยาย
ก็มีเครื่องดื่มที่ถูกใจจากแก้วที่แสนสวยวุบวับวุบวับนี่แหละค่ะ
น้ำเก๊กฮวยนี่มันอร่อยจริงๆเลยเอาไปแล้วเด้อขอเวลายายได้ชิวๆอยู่ทุ่งนาหน่อย